ปเดตล่าสุดค่ะรถตู้คันนี้ถูกแปลงโฉมแล้วนะคะ
ตกแต่งออกมาเป็นสีสดใสชมพูโอรสค่ะ

คุณนานานะคะโพสต์นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
แล้วถ้าเธอได้เห็นเธอจะต้องภูมิใจ
สิ่งที่เกิดขึ้นจากความรักมิตรภาพ

และฉันดีใจที่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อเธอค่ะ
ซึ่งอีกโพสต์หนึ่งนะคะก็เป็นภาพด้านนอกรถตู้ค่ะ
ซึ่งอยากขึ้นเลยเป็นภาพนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
เป็นสกรีนลบหน้าคุณแตงโมนี่แหละค่ะ

คือหมายความว่าถ้าสมมุติใครป่วยนะ
ก็คือแบบว่าได้รถคุณแตงโมมา

แต่ว่าเราไม่ได้อยากป่วยนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
คือรถคันนี้คือมันดูแล้วมันสดใส

บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลสอบถามคุณแอนนานะคะ
บอกว่าจริงรถคันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ

ที่ตั้งใจทำงานออกมาอย่างสวยมาก

แล้วขับมาต่ออุปกรณ์แบบติดต่ออีกนะคะที่ราชบุรีค่ะ โดยคุณเบิร์ตเองนะคะ ซึ่งเป็นแฟนของแตงโมก็ดีใจนะคะ ที่ฝันของแตงโมที่คอยอยากช่วยเหลือคนอื่นเป็นจริงค่ะ โดยหลังจากติดอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ก็จะนำ
รถคันนี้ส่งมอบให้หน่วยราชการต่อไปค่ะ
กันนั้นนะคะเมื่อวานแอนนาก็ได้ไปแจ้งความด้วยคุณผู้ชมแก๊งมิจฉาชีพที่อ้างชื่อเธอไปขายเสื้อคุณเบิร์ตนะคะ

โมชอบสีชมพูโอรสนะฮะก็คือหาหนาพาเขาเรียกว่าบอกที่ใกล้เคียงที่สุดนะ
ส่วนภายนอกจะเป็นเขียวเหลือง เพราะว่าต้องใช้ตามสัญลักษณ์ที่กรุงเทพกำหนดนะฮะ
เป็นรถกู้ชีพค่ะ เรียกว่าเป็นรถส่งพยาบาล เวลาที่มีใครบาดเจ็บป่วย หรือว่าสมมติติดโควิด
หรือว่าใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บรถคันนี้ก็ไปช่วยได้ตลอดค่ะ
ปลอมว่าแอนนาขายเสื้อด้วย ซึ่งแอนนาไม่เคยขายเสื้อเบิร์ด ไม่เคย pre-order ไม่เคยอะไร อืม
แล้วก็ตัวเบิร์ตเองก็ยังไม่ได้เปิดรับในรอบสอง
เรื่องนี้ เรียบร้อยค่ะ ค่ะถ้าใครจะติดต่อซื้อเสื้อคุณเบิร์ตเนี่ย
ถ้าประเทศนี้พูดความจริงไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะครับ
ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกัน